รถมาดีในซอยลาดพร้าวหกสิบสี่
จู่ก็ถูกโจหัวร้อนทำไมรู้ไหมฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วถีบกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้าง

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ

คือตอนแรกเขายังอยู่ทางซ้ายใช่ไหม
แล้ว สักพักเนี่ย ถนนมันแคบเหมือนกันเบียดเหมือนกันนะฮะ
แล้วทีนี้เขาก็ขับมามาอยู่ข้างหน้า
แล้วสักพักนึงเขาก็หลบซ้ายนะ

แต่ไม่รู้โกรธแค้นโกรธเครื่องอะไร

สักพักหนึ่งขี่มาทางขวา

แล้วยังเห็นเท้าเขาแบบเพิ่งถีบอะ
กระจกมองข้างรถคันนี้หลุดเลย

ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีของเราโทรสัมภาษณ์เจ้าของคลิปนะฮะ
ก็คือคุณอธิพงศ์บุญพงศ์เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นช่วงที่เขาขับรถอยู่ในซอยลาดพร้าวหกสิบ

อยู่ตอนนั้นก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้

ซึ่งตอนนั้นเขาเข้าใจว่าคู่กรณีขอทาง

แล้วก็ขับมาเรื่อยแบบนี้โดยไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อยู่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ก็ขี่มา

ตบซ้ายนิดนึงเจาะข้างทางนิดนึง
หันมามองหน้านิดหนึ่งสักพักหนึ่งนะ
ก็ขี่แซงขวาและคนซ้อนท้าย
ก็ยกเท้าถีบกระจกมองข้างรถเขา

ตอนนี้แจ้งความไว้ที่สนวังทองหลางแล้วนะครับ

บอกว่าตอนนั้นยังงงเหมือนกันว่าไปทำอะไรให้ไปทำอะไรให้คนขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนเขาโกรธนะฮะพอไปไล่ดูกล้องจากทั้งกล้องหน้ารถของตัวเองแล้วก็กล้องวงจรปิดที่ตำรวจเขาหามาได้นี่คุณพบว่าระหว่างที่กำลังเลี้ยวค่ะ
ที่แยกในซอยมีรถทางตรงขับมา
โดยที่ไม่ให้ทาง ตัวเขาก็เลยต้องเบรก
ซึ่งทำให้รถจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ยที่ขี่ซิกแซกตามมาด้วยเนี่ย

มีคลิปนี้ไหมฮะอันนั้นเป็นคลิปที่ตำรวจนะ
แต่เขาไปดูหลักฐานตรงนี้แล้วนะครับ

เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เหมือนคันหลังมาชนหรอก
มันก็เบรกไปตามทางที่เขาต้องเลี้ยวขวาแล้วรถคันอื่นเขามาไงคุณ
ทีนี้จักรยานยนต์คงโกรธหาว่าเขาเบรกกระทันหัน

แล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ตอนนี้นะฮะทางตำรวจก็ดูกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อดูทะเบียนรถของรถจักรยานยนต์คันนี้
แล้วก็ตำรวจส่งสายตรวจเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วนะครับ
ก็บอกว่าก็อยากให้ตำรวจควบคุมตัว

ไม่อยากให้ไปใจร้อนแบบนี้กับใครนะคุณนะ
หรือว่ามันถึงขั้นทำลายทรัพย์สินแล้ว
และอีกอย่างนะถ้าอีกหน่อย
ใจร้อนมากกว่านี้ถึงขั้นฆ่าแกงก็ได้นะคุณนะ